คุณผู้ชมค่ะไปต่อกันที่หนึ่งพระเอกแล้วกันนะคะคุณเต้ปิติศักดิ์ค่ะจำได้ไหมคุณผู้ชมว่าเขาเคยรับบทไอ้ฟ้ากระโด่งดังมากเลย
แต่ว่าเมื่อสิบห้าปีที่แล้วนะคะปัจจุบันนี้ก็ยังหล่อเฟี้ยวอยู่นะ
บอกเลยนะคะคุณผู้ชมแต่งานนี้จะมีโอกาสกลับมาร่วมงานกับนางเอกคู่บุญ
นี่เรื่องนี้นะคะอย่างคุณตั๊กมงกฎหรือเปล่า

น้องตั๊กนี่จริงไม่ได้เจอในวงการนานมากครับ
แต่ว่า น่าแปลกใจที่เราเจอกันข้างนอกบ่อย

ฝากน้องตั๊กบงกฎด้วยแล้วกัน

คิดว่าเดี๋ยวก็คงได้วนเวียนมาเจอกันในวงการอีกเหมือนเดิม
คิดถึงสีสันบนภาพยนตร์ไหมคะแบบ
หนังแนวแบบยุคนู้นนะคะที่ถ่ายทำกัน เหมือนเป็น
เหมือนเป็นหนังสือที่ต้องหยิบกลับมาอ่านบ่อยครับ
ผ่านมา สิบห้า ปีแต่ว่าคนก็ยังจำภาพของคุณเต้

ถือว่าเป็นบทแจ้งเกิดของเขาเลยก็ว่าได้นะคะ